คุณผู้ชมครับไปดูที่จังหวัดขอนแก่น
คือมีชาวบ้านไปพบศพของทาบรกอายุคันประมาณ สี่ถึงห้า เดือน
ถูกทิ้งไว้ที่ป่าข้างทางแต่ว่าศพมันไม่ครบชิ้นส่วน

ส่วนหนึ่งหมาฆ่าไปบ้างแหละบางส่วนเจ้าหน้าที่กำลังหาอยู่บ้างแหละนะครับ
ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นการฆ่าหันศพมาก่อนหรือว่าจะเป็นการพยายามโยนทิ้งทารกทั้งตัว
ไปป่าข้างทางเลยแล้วสุนัขมากัดแทะนะครับ
คือเรื่องนี้จากการที่มีพลเมืองดีพบชิ้นส่วนทาบรก
ในพื้นที่บ้านสะอาดหมู่หนึ่งตำบลเมืองเก่าอำเภอเมืองขอนแก่น
เมื่อเวลาประมาณห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ
ก็พบชิ้นส่วนแรกมีผ้าห่อไว้เป็นขาด้านขวา
ขาด้านขวาคือถูกสุนัขคาบไปไว้กลางทุ่งนา
และลักษณะเหมือนถูกเผาด้วยคุณ
คือมันมีเหตุการณ์แบบนี้นะครับว่าป่าข้างทาง
บริเวณริมถนนปากทางเข้าโรงเรียนขอนแก่นวิเทศศึกษา
ประมาณหนึ่งกิโลเมตรทุ่งตรงนี้มันเป็นทั้งทุ่งย่า
ป่ารกป่าย่าแล้วก็มีย่าส่วนหนึ่งที่ถูกเผาไปแล้ว
เดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นว่ามันถูกเผาไป
เมื่อเวลาประมาณยี่สิบนาฬิกา
หลังจากที่ชาวบ้านพบส่วนขาของทารก
ซึ่งสุนัขมันคาบมาแล้วก็ที่มีรอยเผา
เพราะว่าน่าจะคาบมาจากจุดพงหญ้าที่มีการเผาตรงนี้นะครับ
สุนัขมันไปพบไปเจอมันก็คาบออกมาชิ้นหนึ่ง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจไปค้นหาชิ้นส่วนศพทาบรกอีก
ก็ไปพบชิ้นส่วนศีรษะแขนทั้งสองข้าง
แล้วก็ส่วนอกอันนี้อยู่ในห่อถุงผ้าสีเขียวในถุงพลาสติกด้วยกัน
ก็ทิ้งอยู่ตรงถนนตรงป่าย่าข้างทางตรงนี้แหละฮะ
ซึ่งจากการตรวจสอบเบื้องต้นยังไม่ทราบเพศของศพทารก
เพราะว่าสภาพศพทารกเน่าเปื่อยนะครับ
บริเวณโคนขาเห็นเขาบอกว่าถูกตัดด้วยของมีคม
อันนี้ไงก็เลยเป็นสิ่งที่ตำรวจบอกเอ๊ะหรือว่าถูก
เหมือนจะเฉือนเหมือนฆ่าหันศพทารกด้วย ถ้าเป็นแบบสัตว์กัดแทะเนี่ย
มันไม่น่าจะคมแบบนั้น เออนะฮะแต่ว่าชิ้นส่วนขาที่มันถูกแยกออกไปเนี่ย
ชาวบ้านบอกว่าหมามันฆ่าไปนะครับล่าสุดพนักงานสอบสวนเจ้าของคดี
สืบสวนกู้ภัยกู้ชีพแล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ร่วมกัน
ชนะสูตรชิ้นส่วนศพทารกอีกครั้งพร้อมกับหาหลักฐาน
รวมถึงจะหาให้ครบนะหาให้ครบทุกชิ้นส่วนเลย
แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าจุดตรงนี้มันมีป่าย่าข้างทางที่ถูกเผาไปนะฮะ
ห่างจากจุดที่พบชิ้นส่วนหลายชิ้นคือ สิบ เมตร
เพราะว่าส่วนขามันไปพบตรงนี้ไงคุณป่าย่าที่ถูกเผาไปแล้วนะครับ

เบื้องต้นคนที่เป็นผู้ปกครอง
น่าจะนำทารกที่อาจจะตายแล้ว ที่เพิ่งจะออกจากครรภ์ ค่ะ
อายุคัน สี่ถึงห้า เดือนเนี่ยแล้วเอาศพมาโยนทิ้งข้างทางตรงที่กำลังมีไฟไหม้ป่าข้างทางอยู่
คืนวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาแต่อาจจะโยนไปไม่ถึงกองเพลิง
ทำให้ศพไม่ได้ไหม้ทั้งหมดและทำให้มีผู้มาพบศพในวันต่อมา
มีหมามาคาบชิ้นส่วนศพไปหรืออาจจะหั่นศพมาก่อน
ห่อไว้แล้วก็มาโยนตรงจุดนี้เพื่อจะเผาไฟเหมือนกันนะครับ
พันธุ์ตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยภูมิกับการสพเมืองขอนแก่นเปิดเผย
ว่าเบื้องต้นก็น่าจะเป็นศพของทารกอายุคันไม่เกินสี่ถึงห้าเดือน
ซึ่งตำรวจได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลพยานหลักฐานต่างแล้ว
เพราะจริงแล้วที่บอกว่าอายุคันไม่เกินห้าเดือน
เพราะว่าในศพเด็กยังมีรกติดอยู่เลยนะครับ
เช้าวันนี้พนักงานสอบสวนจะลงพื้นที่กันอีกครั้ง
ตรวจสอบหาชิ้นส่วนที่เหลือกันอีกครั้งนะครับ